อ่าจะเริ่มดำกันแล้วเหรอจ๊ะงั้นเดี๋ยวรอตรวจสอบสภาพอากาศกันสักครู่
แล้วเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนะจ๊ะรอแป๊บนึงใจเย็น
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วนะคะวันนี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
ฝนตกโปรยปลายลงมาอาจจะหนักบ้างเบาบ้างบางพื้นที่วางแผนการเดินทางกันด้วย
แต่ไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครนะคะภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกหลายพื้นที่ช่วงนี้ก็ฝนตกด้วย
โดยเฉพาะวันนี้นะคะหลังเที่ยงไปแล้วก็จะมีฝนตกตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันตกไล่ลงมาจนถึงภาคใต้ตอนล่างเลย
ดูข้อมูลกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
กลุ่มฝนที่ปกคลุมอยู่นะเวลานี้จะมีสองจุดใหญ่ใหญ่ด้วยกันนะคะ
คือบริเวณตอนบนของภาคอีสานสีส้มเข้มแบบนี้แปลว่ามีเมฆก่อตัวกันหนาแน่น
โอกาสเกิดฝนมีมากค่ะขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้เองก็มีปกคลุมอยู่นะคะ
จะเห็นว่ากลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพมหานครในบางเขต
และลักษณะของกลุ่มเมฆนี้นะคะก็จะเคลื่อนขึ้นทางด้านบน
จะไปทางนครปฐมต่อไปนะคะนครจากเคลื่อนไปที่นนทบุรีต่อไปค่ะ
ส่วนมรสุมที่ปกคลุมอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นร่องฝนค่ะ
พาดผ่านตอนบนของประเทศคือบริเวณภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนแพร่เนี่ย
บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะรับอิทธิพลด้วยเนื่องจากว่ายังมีหย่อมความร้อนสองหย่อมอยู่ใกล้กัน
เส้นร่องฝนเนี่ยจะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอยู่ในระยะทั้งสัปดาห์นี้
แล้วก็คาดการณ์ว่าในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปอาจจะมีพายุเข้ามาประเทศไทยอีกสักหนึ่งลูกนะคะ
ขณะที่ทิศทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้วันนี้พัดกำลังแรงขึ้น
ก็ทำให้ภาคใต้ทั้งแถบนะคะมีโอกาสเกิดฝน
แถบจังหวัดพังงาจะมีฝนตกหนักสิ่งที่ตามมาก็เรื่องของคลื่น
ส่วนกลุ่มฝนจะเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนบ้างนี่เป็นช่วงประมาณสักเที่ยงเหมือนต้นไป
พื้นที่สีส้มเหลืองเขียวนี่คือฝนตกหนักเลยนะคะ
รวมไปถึงภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง

ช่วงนี้เวลาประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นค่ะ
นับตั้งแต่แม่ห้องศรตากลงมากาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีลงมานะคะ
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนคลื่นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้
อยู่ใกล้ชิดกับภูเก็ตอยู่ใกล้ชิดกับพังงา
เพราะฉะนั้นอาจจะมีคลื่นสูงสองเมตรขึ้นไปด้วยค่ะ
วันนี้เราคาดการณ์สภาพอากาศไปจนถึงวันที่สิบสี่กันยายนเลยนะคะ
ภาคเหนือมีฝนชุ่มฉ่ำค่ะตกกระจายกันไป
นับตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
ขึ้นไปถึงภาคเหนือตอนบนฝนตกประมาณร้อยละสี่

ค่ะภาคกลางเช่นกันนะคะฝนโอกาสเกิดขึ้นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนภาคตะวันออกก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ
ยังคงชุ่มฉ่ำเพราะว่าเป็นภูมิภาคที่เป็นด้านรับลมล่มมาก
เจอกับความร้อนที่สะสมก็ฝนตก
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยยังคงมีฝนประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่มากหน่อย
คือภาคใต้ตอนล่างเช่นเดียวกันกับฝั่งอันดามันนะคะ
แต่ว่าฝั่งอันดามันจะมีโอกาสคลื่นสูงมากกว่าฝั่งอ่าวไทย
ใครไปท่องเที่ยวเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนเช่นกัน

ส่วนมากแล้วจะมีฝนช่วงบ่ายค่ำเย็นจนไปถึงช่วงกลางดึกด้วยนะคะ
ยังไงระมัดระวังเรื่องสุขภาพและการเดินทางค่ะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรถ้าหากพื้นที่ไหนฝนตก
ก็ขอให้เป็นโอกาสดีในการรับฝน เพื่อที่จะทำการเกษตรต่อไปนะคะ

เดี๋ยวฉันไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ